อีทบล็อกเกอร์ด้านอาหารที่เรียกว่าดังมากในโลกโซเชียล

ได้ผีตะเคียนเป็นเมีย

เขาเป็นผู้หญิงที่สวยมาก ผิวเขานี่เหลืองมาก
ที่หลับนอนกับเขามีเพศสัมพันธ์
เขาไปขอนอนพักบนเตียงนั้นน่ะ
เช้ามาเขาไปอยู่ห้องรับแขกข้างหน้านู่นเลย เฮ้ย มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่มยี่สิบนาที